ส่วนข่าวต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ข้อดีของการมีเพื่อนบ้านที่ดี
แล้วข้อดีของการติดกล้องวงจรปิด

แต่ข้างบ้านเห็นผิดสังเกตหน้าบ้าน

โทรไปบอกคุณคุณดูกลับมาดูบ้านหน่อยสิ
บ้านเนี่ยมีคนไม่น่าไว้วางใจนะ
เขาดูผ่านแอปดูผ่านมือถือ
กล้องวงจรปิดเห็นจริงแล้วรีบบึ่งมาครับคุณผู้ชมฮะ
บึงมาเสร็จปั๊บคนร้ายทำท่าจะสู้

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสภาพของคนร้ายนะครับ
หัวขโมยว่างั้นเถอะถูกยิงเข้าหน้าแข้งขวานะครับ
นอนเจ็บจมกองเลือดอยู่หนีไปไหนไม่ได้แล้ว

ตรงนี้เป็นบ้านพักของนายคมกริจโสภาวชิราวัฒน์ครับ
เลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าทับสาม หมู่ หก ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี
มูลนิธิกู้ภัยสว่างนะครับ
ต้องมาประถมพยาบาลให้ก่อนแหละแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นนะครับของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายมงคลบุญชุ่ม

ร้องโอดโอยจมกองเลือดอยู่นี่แหละครับ
มีแผลถูกยิงนะฮะที่ปืนเข้าที่ขาหนึ่งนัด
หลังจากเข้ามาก่อเหตุขโมยแผ่นสเตนเลสนะครับ
ขอไปฮะเจ็ดแผ่นมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ
ระหว่างที่คนร้ายกำลังก่อเหตุมีชาวบ้านอยู่ระแวกใกล้เคียงเห็นแล้วล่ะ
รถจักรยายนพ่วงข้างต้องสงสัย
จอดอยู่หน้าบ้านนี้นานผิดปกติ
ก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าของบ้านว่าคนดีจริงเพื่อนบ้านนะครับ
แจ้งเจ้าของบ้านคือนายคมกริจเนี่ยบอกตรวจสอบดูหน่อยเถอะ

เขาก็เลยดูภาพจากกล้องวงจรปิดผ่านแอปโทรศัพท์มือถือที่มันเชื่อมกันเนี่ย
พบว่าคนร้ายนะครับเข้ามาก่อเหตุจริงด้วย
จากนั้นไม่นานครับเจ้าของบ้านนะฮะก็มาถึง
พบว่าคนร้ายเนี่ยกำลังขนเลยแผ่นไอ้สเตนเลสเนี่ยนะฮะ
ระหว่างเจ้าของบ้านกับคนร้าย ปะหน้ากัน
คุณผู้ชมนี่ฮะเรามีภาพจำลองครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยสั่งคนร้ายหยุดนะครับ
โอ้แต่คนร้ายวิ่งหนีแล้วทำท่าจะสู้นะครับ
ทำท่าจะสู้เข้ามาทำร้ายเจ้าของบ้านครับ
ใช้ปืนขนาดจุดสามแปดที่พกมายิงขู่กันนะ
ขึ้นฟ้าสองนัดปั้งปั้งคนร้ายไม่หยุดฮะ
คราวนี้พุ่งเข้าหาพุ่งเข้าหาก็ต้องยิงขาล่ะ
ยิงขาไปหนึ่งนัดครับเพื่อป้องกันตัว

จากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
สอบสวนในคมกริจเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ
ให้การบอกว่าสามวันก่อนคนร้ายลายนี้แหละนะ
มาขโมยแผ่นสเตนเลสไปสามแผ่นรอบนึงแล้ว
สงสัยย่ามใจจะเอารอบสองนะฮะ
ถ้าไม่สู้ก็ไม่ยิงนะครับ
นี่คือต้องการป้องกันตัวเท่านั้นฮะ อืม อื ม อะคุณผู้ชม